มาเลยจ้ะเธอหิวแล้วใช่ไหมใครยังไม่กินข้าวเที่ยงนะคะ
นี่มารอกันตรงนี้เลยนะคะมีหมูกรอบร้อนๆกรอบ
กรอบอร่อยมาฝากกันนะคะ
แล้วที่สำคัญพ่อค้าเขาหุ่นแซ่บมาก
ซิกแพคไปเลยจ้า คุณผู้ชมในที่สุดบอกเลยด้วยความปลื้มปริ่มจริงๆ ไปไหน
น้องนัทนักข่าวของเราก็ตามไปเจอคุณชายหมูกรอบ

บอกเลยว่าฮอตทั้งหมูกรอบฮอตทั้งเจ้าของร้านจริง
ใครผ่านมาเจอนุ่มอาร์ตนอกจากจะอุดหนุนหมูกรอบแล้ว
ยังถ่ายรูปกับอาร์ตพระสุทธิ์อีกด้วยคุณผู้ชมดูซะก่อน

ไปออกบูธที่ห้างดังแห่งหนึ่ง โอ้เนาะเห็น

เขาซื้อกันทีสิบกล่องยี่สิบกล่องคุณผู้ชม
แต่ด้วยความที่กระแสปังแล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะจ๊ะ
ก็เลยเจอร่วงเปิดหัวโอ๊ยปวดเหตุเออ
คือมันมีเพจปลอมคุณชายหมูกรอบเกิดขึ้นเยอะมาก

ตายโอ้โหสั่งไปเถอะไม่ได้กินหรอก
ใช้ชื่อเดียวกันเหรอเออคุณชายหมูกรอบนะ

จริงคือผู้ติดตาม หนึ่งจุดเก้า แสนเท่านั้นนะจ๊ะ

เพจไหนยอดติดตามน้อยนะหรือว่าราคาขายมันถูกกว่า
สันนิษฐานเลยว่าอุ๊ยของปลอมหรือเปล่า
คุณชายหมูกรอบเนี่ยต้องนี่หน้าคุณอาร์ตนี่

แล้วเดี๋ยวนี้มาเขียนในแคปชั่นว่า หนึ่งจุดเก้า แสนก็มี

คิดดูถ้าเกิดคนเขาอยากกินแล้วสี่ร้อยบาท

คือคือเลวเกินอะไรอย่างนี้

ปล่อยวางแต่ก็พยายามจะเตือนภัยทุกคนว่า
ตอนนี้นะครับใครฟังดีนะตอนนี้นะ
ใครเห็นแก่ของถูกก็จะตกเป็นเหยื่อเขา

เมื่อวานนี้นักข่าวเราไปยืนต่อคิวนะ

แต่ว่าใดก็แล้วแต่เช็คเพจดีก่อน